ก็มี ข้อคิด อยู่ข้อหนึ่งว่า
คนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง

เอาเอกสารคุณแม่แอบเอาเอกสารคุณแม่เนี่ย

มาตรา สองแปดศูนย์ สองแปดเก้า สองเก้าศูนย์ อะไรเนี่ยนะคะ
ซึ่งมันหนักคือจำคุกยาว
อันนั้นคือข้อหาเจตนาฆ่า เจตนาฆ่า
แล้วก็จำคุกยาวเป็นยี่สิบปีเลย
แล้วอ่าแล้วคุณแม่ก็มานั่งพิจารณาเองว่า
มันไม่ได้นะมันเกินเหตุแล้ว
เพราะว่าคุณแม่ก็ก็พอจะทราบว่าเหตุเอ่อ

หล่นลงไปในน้ำเนี่ยมันยังไม่มีเลย
หลักฐานยังหาไม่เจอเลยสักอย่างเดียว
เพราะผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนรับปากว่าจะเอาหลักฐานมาอืมนะ
แล้วก็เป็นคนไปแจ้งอีกไปแจ้งเขาเนี่ย
คุณแม่ก็ดูแล้วเอ๊ะมันมันไม่เข้าท่าสักเรื่องเดียว
คุณแม่ก็คุยกับทนายเลยว่า
คุณแม่ไม่ต้องการ ให้เขาโดนลงโทษยาวขนาดนี้
เขาเขาคือจำเลยค่ะ

ว่าไม่ไม่ต้องการไม่ประสงค์ให้
ปัสสาวะอะไรไปปัสสาวะท้ายเรือเกาะขาแซนเนี่ย

ไม่มีใครเห็นนะ คือคุณแม่ แม่ก็ได้สืบแล้ว
ตัวคุณแม่เองได้สืบแล้วด้วยคุยกับทุกคน
คุณแม่มองว่าข้อหาเจตนาฆ่าเนี่ยอันนี้แรงไป
แรงไปแล้วมันยาก ที่เราจะไปเจอหลักฐาน
แล้วคุณแม่มองว่าบนเรือที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อาจจะเป็นลูกเราก็ประมาทด้วยอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้นด้วย เพราะเขาก็ดื่มสุรากัน อืม
ทั้งเรือ ก็เลยเป็นห่วงว่าเขาก็คือจำเลยเนี่ย
ถ้าเกิดต้องไปติดคุกในข้อหาเจตนาฆ่าเนี่ยอืม
มันแรงไป ใช่ใช่มันมันแรงไปที่เขาจะต้องไปติดคุก
เพื่อลูกเราอะ หรือเพื่อคุณแม่ ยี่สิบปี อืม
แล้วแล้วได้อะไรคุณแม่ได้อะไร ได้สภาพจิตใจที่แย่มาก
ที่เอาคนไปขังคุกไว้ยี่สิบปี แล้วครอบครัวเขาล่ะ
แล้วแม่ไม่อยากหาความจริงอะไรไม่อยากหาอะไรให้กับแตงโมว่าตกลงแล้ว
คุณแม่หาเอง อยากหาหาเองค่ะ
คุณแม่อัดคลิปไว้ทุกคืนเลย ทั้งคลิปทั้งอะไร อืม
ทุกคืน ไม่ยอมนอนไปดูโทรศัพท์คุณแม่เต็มไปด้วยคลิปน้องโม
มีทั้งจากบังแจ๊กทั้งอะไรเยอะแยะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด
ในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง